เขาทำเรือประมงหาหอยอยู่ที่สุราธานีมีฟาร์มหอยเนี่ยนะฮะ

คือหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาแต่คาดว่าถูกฆาตกรรมอำพลางศพไปแล้ว ค่ะ

เดือนได้แล้วนะฮะนี่คือเสียโกศลนะครับถ่ายรูปกับ
ภรรยาแล้วก็ลูกเอาไว้ ขอดูภาพล่าสุดนะครับที่มีคน
ไปเจอกระโหลกศีรษะของมนุษย์ เจอในทะเล ชาวประมงเนี่ยเขา
ไปลากอวนหาปลานะฮะ ยกอวนขึ้นมาเจอกระโหลกตรง นี่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นพิกัดเดียวกันที่พยายามค้นหาร่าง
ของเสียโกศลมาตลอดเนี่ยค่ะสามเดือนเนี่ยค่ะ นี่ฮะ ดูกระโหลก
ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับย้อนไปนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้ภรรยา
บอกว่าเสียโกศลเนี่ยแกออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนเพื่อน แล้วเพื่อนเนี่ย
ที่ตั้งวงเล่าด้วยกันเนี่ยบอกอยู่ดีมีใครมาก็ไม่รู้ซึ่ง
เขาก็บอกจำไม่ได้มันม่งมันมืดไปหมดสุดท้ายเนี่ย อ่าเดี๋ยว
ภาพกระโหลกไปก่อนนะฮะย้อนนิดเดียวนะครับกระโหลกศีรษะ
มนุษย์วันนี้นะครับอ่านี่นะฮะ คือปรากฏว่ามีคนเนี่ยเอาตัว
เสียโกศลไป แล้วเจอแต่รอยเลือด ค่ะ ใช่ค่ะเป็นรอยลากเป็น
ทางยาวเลยอะค่ะ จากนั้นก็ไล่ตามหากันทั้งทางบกทั้งทาง
ทะเลนะฮะ มีผู้ต้องหาแปดคนที่ถูกออกหมายจับนะฮะที่เหลือ
เป็นพยานแวดล้อมเขาบอกว่าเสียโกศลถูกฆ่า
เอาทรัพย์สินไปเอาไปฝังเอาไว้แล้วมีอีกชุดหนึ่งขุดขึ้นจากดิน
เอาไปทิ้งไว้ที่กลางทะเล ภรรยาเสียโกศลออกหาที่ทะเลเนี่ย ใช่
ทุกวันทุกวันนะฮะสุดท้ายเมื่อวานนี้นี่คือล่าสุดนะฮะ
นี่คือชาวประมงเนี่ย ออกทะเลไปหาปลายกอวนขึ้นมาเจอกระโหลกศีรษะมนุษย์
กระโหลกนี้ แต่ไม่รู้ใช่เสกโลโซหรือเปล่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่
ภรรยาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าใช่ ค่ะ นี่ฮะ แต่ชาวประมงเขาก็เอาละตามความเชื่อนะ ค่ะ
นิมนต์พระมาสวดมาทำพิธีก่อน แล้วก็มอบกระโหลกเนี้ย ให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปตรวจพิสูจน์กันต่อไปว่าจะใช่เสียโกศลหรือเปล่า คือถ้าใช่นี่ก็โอ้โห
ที่หากันมาตั้งนานแล้ว พยานให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
คนร้ายเอาเสียโกศลเนี่ยมัดกับแท่งเหล็กนะ
แล้วก็ทิ้งลงไปในทะเลเนี่ยแถวสุราธานีเนี่ย มันจะเป็นจริงหรือยังไร
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยหากันตั้งนานหาไม่เจอ
ภรรยาของเสียโกศลบอกว่าที่เจอเนี่ย คือเจอตั้งแต่ช่วงวันอาสาฬหบูชานะฮะ
ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังมีปริศนาอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง
ผู้ต้องหาแปดคนสามเดือนที่ผ่านมายังจับใครไม่ได้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานีเนี่ย
คลิปเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
พระท่านมาสวดให้นะครับ พระจากวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์
ชาวบ้านที่เป็นชาวประมงนิมนต์มาสวดเชิญวิญญาณเจ้าของกระโหลก
ออกจากเรือประมง เพราะว่าไปยกอวนแล้วได้กระโหลกศีรษะมนุษย์มานะครับ
ก่อนจะส่งมอบกระโหลกให้กับเจ้าหน้าที่ชาวประมงเนี่ยออกเรือไปวางอวนกุ้ง
แล้วไปได้กระโหลกศีรษะมนุษย์ขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นของใครติดอวนขึ้นมา
แต่แถวนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่คาดกันว่าคนร้ายเอาเสียโกศลมาโยนทิ้งน้ำเอาไว้
มาถ่วงทิ้งทะเลเอาไว้ สภาพกระโหลกที่พบเนี่ย
เป็นกระโหลกมนุษย์ที่มีลักษณะตาด้านขวากลวงเป็นโพรงนะครับ
เราไปคุยกับนายธเนธวิชัยดิตเป็นชาวประมงในพื้นที่อำเภอดอนศักดิ์
ที่ออกทะเลไปวางอวนกุ้งเนี่ยฮะแล้วก็ได้กระโหลกศีรษะชิ้นนี้ติดขึ้นมาเนี่ย
คุณธเนธเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นยี่สิบสี่กรกฎาคม
เขากับน้องชายนำเรือประมงของพ่อนะออกไปวางหากุ้งอะไรพวกนี้ไปวางอวนนะครับ
เป็นเรืออวนนะฮะเรือก็ขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรที่ออกทะเลไป
ออกจากท่าเรือดอนศักดิ์ มุ่งหน้าไปทางตะวันออกประมาณแปดไมล์ทะเลนะฮะ
ช่วงที่ยกอวนขึ้นมาเนี่ย ไปเจอศีรษะ ที่เป็นกระโหลกของมนุษย์เนี่ยขึ้นมาด้วย
ตอนที่สาวอวนยกอวนขึ้นมา เขาบอกตอนนั้นเขากับน้องชายเนี่ย
วันที่ออกไปเนี่ยออกเรือตั้งแต่แปดเก้าโมงเช้านะครับมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก
ออกทะเลไปก็เริ่มวางอวนกุ้งไปสักระยะ จากนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอวน
แล้วมันก็หลุดออกไป เขาก็วางอวนต่อก็วางอวนไปเรื่อย
บ่ายสองตอนที่สาวอวนขึ้นมาพบว่ามีกระโหลกศีรษะติดอวนขึ้นมา
ก็เอาขึ้นมาบนเรือ เรือกลับเข้าฝั่งไปบอกพ่อพ่อเป็นเจ้าของเรือ
พ่อบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องนิมนต์พระท่านมาสวดให้ก่อนกันแล้วกัน
มาสวดทำพิธีก่อน เพราะไม่รู้ว่าวิญญงวิญญาณใครอะไรยังไงนะฮะที่ติดเรือมาด้วย
คุณธเนธบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนที่สาวอวนขึ้นมาเนี่ย
เห็นเป็นกระโหลกที่เป็นศีรษะมนุษย์นี่ตกใจมากรีบเข้าฝั่งเลย
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือกระโหลกศีรษะของใคร
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันว่าที่เจอเนี่ย
เมื่อวันเสาร์คือวันพระใหญ่นะครับ
วันอาสานหบูชานะ

อาจจะอยากมาสื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า

หรืออาจจะมาเรียกร้อง
หาความยุติธรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นหัวกะโหลกเขาหรือเปล่าแต่เรารู้ในแนวอาจจะเป็นใครก็ได้ อาจจะมาต้องการให้เราช่วยเพื่อต้องการมาพบพระความไม่ว่ากะโหลกอันเนี้ยจะเป็นของใครเรื่องทุกใครทำร้ายมันก็ตามเต้แต่ก็ให้เจ้าของกะโหลกคนเนี้ย ให้ดุลจิตดุลใจให้พบหลักฐานที่สามารถไปเจอคนที่ทำร้ายเขาได้
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกระโลกของเขาเองแต่เขาก็ต้องน่าจะทุกทำร้ายมา ส่วน คุณลุงสวิทย์นะครับคุณลุงสวิทย์อายุหกสิบเจ็ดคือเจ้าของเรือนะครับ
ที่ลูกชายเอาเรือออกไปฮะแล้วได้กระโหลกศีรษะมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยฮะค่ะ
นี่คุยกับคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลุงสวิทย์แกบอกว่า ลูกชายเนี่ย พอออกเรือไปแล้วเข้ามา
บอกว่าได้กระโหลกศีรษะมนุษย์มาก็รีบนิมนต์พระมาทำพิธีให้ก่อน
เพราะเชื่อว่าเจ้าของกระโหลกชิ้นนี้คงต้องการสื่ออะไรบางอย่าง
ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะครับคุณลุงแกบอกนะ
คิดว่าคงจะมีอะไรดนใจนั่นแหละให้ไปพบลากอวนขึ้นมาได้
เพราะว่าโอ้โห ก็อย่างที่รู้ข่าวถ้าเป็นสมมุติถ้าเป็นเสียโกศลจริงนะ
ลุงสวิทย์แกบอกว่า เห็นข่าวเนี่ยเขาออกหาคนกันเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
ช่วยกันตามหาค้นหาร่างเสียโกศล หายังไงก็ไม่เจอ
แต่นี่อยู่ดีเนี่ยถ้าเป็นกระโหลกของเสียโกศลจริงเนี่ย
อยู่ดีจะลอยมาติดอวนของเรือของลุงได้ยังไง
หลังจากลูกชายได้กระโหลกศีรษะปริศนามาเมื่อวันเสาร์นะครับ
ลุงสวิทย์แกบอกว่าเมื่อคืนนี้ แกฝันนะฮะ
ฝันว่ามีผู้ชายคนนึงมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน
สวมเสื้อยืดสีฟ้าในมือถือท่อนไม้ยาว
ดูหน้าตาสีหน้าดูเศร้าคือมายืนแต่ไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
นี่ฮะยืนอยู่อย่างนี้ แล้วก็ไป แล้วก็หายไปในฝัน ค่ะ

ถามลุงสวิทย์ว่าเออลักษณะของผู้ชายในฝันเนี่ยลุง
ลุงช่วยดูรูปนี้หน่อยนะ คือคุณพัชรวรินเนี่ย
เอารูปของเสียโกศลรูปนี้ฮะที่ตั้งหน้าศพ
โกศลที่งานศพที่ทางภรรยาเขาจัดให้แต่ยังไม่เจอร่างนะ
ยังไม่เจอศพเสียโกศลนะ เอาให้ลุงสวิทย์แกดู
ลุงสวิทย์แกเห็นแกบอกแกตกใจฮะ แกตกใจแกบอกนี่เลย
คนในฝันคนนี้เลยเมื่อคืนนี้เลยแล้วเสื้อสีนี้เลย
นี่สีเขียวฟ้าฟ้านี่ฮะ เสื้อสีนี้เลยที่มาเนี่ย
ที่เห็นในฝันเมื่อคืนนี้เลย ซึ่งลุงสวิทย์แกบอกว่า
แกไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเสียโกศลมาก่อนนะเนี่ยเพิ่งมาเห็นเนี่ยฮะ มาขอร้องว่าให้เรา พาสิ่งของของมันให้กระจ่างให้
เรื่องมันกระจ่างเราก็มาได้รู้ไหมว่าเขาตายสาเหตุไรเป็นการโลกของใครเราก็ไม่ได้รู้ผมว่าเออรู้ว่าเราบุญแล้วหมดขอหมดโชคแล้ว เราได้ทำบุญอย่างใหญ่หลวงเราได้มีความสุขในชีวิต
เอาละทีนี้ ปริศนาที่ต้องคลี่กันต่อไปก็คือ
ใช่กระโหลกศีรษะของเสียโกศลจริงหรือเปล่า นะครับ ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับกระโหลกศีรษะมนุษย์ชิ้นนี้นะครับ
ภาพกระโหลกปริศนานี้ถูกเผยแพร่ผ่านไปทางสื่อสังคมออนไลน์ก็เยอะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวบ้านดอนศักดิ์นะครับที่สุราชธานีนะ
ตัดสินใจติดต่อไปยังภรรยาของเสียโกศลเพื่อแจ้งข่าว
คือทีแรกเนี่ยเมียเสียโกศลแกยังไม่รู้เรื่องนะ
ปรากฏว่าพอรู้ข่าวเนี่ยว่ามีกระโหลกศีรษะของมนุษย์ที่ติดอวนของชาวประมงขึ้นมาเนี่ยที่ออกทะเลเนี่ย
และเป็นจุดพื้นที่ที่เธอเนี่ยเคยออกไปหาร่างของสามีอยู่ตั้งโหหลายครั้งอะ
ตรงนี้นะฮะชาวบ้านคนนี้เนี่ยเขาแจ้งไปนะครับ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า ก็คาดหวังว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอากระโหลกนี้ไปตรวจพิสูจน์นะ
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีของเสียโกศล
คิดว่าถ้าสมมุติพี่ไม่แจ้งก็ไอ้ตำรวจเอาไป
หัวกระโหลกนั้นก็อยู่ที่โรงพักก็ไม่ได้ถึงก็ไม่ได้ถึงเมียของบาวโกศล
ก็เลยลองทักไปในเฟสดูเผื่อเขาตอบแต่เขาก็ตอบกลับมา
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออ เรานึกถึงว่าถ้าสมมติว่าเป็นเราเราจะรู้สึกไง
ใช่จริงอะก็ดีใจด้วยดีใจกับเขา
ก็เหมือนกับเราเราก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเราเราก็อยากให้เจอเหมือน
ทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับคดีอุ้มฆ่าเสียโกศลเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมา
เกิดขึ้นมาเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้น กลางดึกของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
นี่คือเสียโกศลครับ เรานับเวลาถึงวันนี้ก็ แปดสิบหก วันแล้วนะฮะ
วันนั้น นางสาวจินดาราภรรยาของเสียโกศล นะซึ่งเป็นนักธุรกิจค้าขายหอยรับซื้ออาหารทะเลรายใหญ่
ในอำเภอชายาสุราชธานีเนี่ยเสียโกศลเนี่ย วันนั้นภรรยาเสียโกศลไลฟ์
ภาพนี้ฮะมุมขวามือเนี่ยนะครับจอขวามือเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ย
ไลฟ์ตามหาสามีที่หายตัวไปเพราะว่ามากินเหล้ากับเพื่อน ค่ะ
แล้วเอ๊ะสามีไม่กลับบ้านพอมาหาเนี่ยเจอแต่รอยเลือดกองเลือด
เป็นสาราข้างบ้านหลังหนึ่งที่หมู่ห้าตะมนตะกรบอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
กลางดึกคืนวันที่สองพฤษภาคมนะครับ คือที่บ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกเขาหลับอยู่
ใช่ค่ะ เขาก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เพื่อนที่ร่วมวงเล่าบอก
ผมก็เห็นมีคนมาถึงเนี่ยถือปงถือปืนเข้ามาก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
เพราะว่าเขาก็บังคงบังคับก้มหน้าก้มตาอะไรกันหมดอยู่ดีๆ เงยขึ้นมาอีกทีเสกโกศลหายตัวไปแล้ว
หาจนถึงวันที่สี่พฤษภาคม ออกไปหากลางทะเลก็มีนะครับทะเลแถวนั้น นะ
เพราะคิดว่าเออจะถูกโยนทิ้งทะเลหรือเปล่า จนยี่สิบสี่กรกฎาคม เมื่อวานก่อนเนี่ยฮะ
ก็มีคนไปเจอกระโหลกศีรษะปริศนานะครับจนถึงวันนี้แปดสิบหกวันยังไม่มีใครเจอร่างเสียโกศลเลยนะครับ
หลังจากหายตัวไปอย่างปริศนา คดีเนี่ยจากพื้นที่ท้องที่คือสภ.ดอนศักดิ์นะฮะ
ส่งไปยังสืบสวน ของภูธรจังหวัดแล้วล่าสุดเนี่ยไปอยู่กับชุดหนุมานของกองปราบด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคดีอยู่ตรงจุดไหนอะไรยังไงแต่เอาเป็นว่าคดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอยู่แปดคน
แต่แปดคนนี้นะครับยังจับใครไม่ได้เลย ค่ะ
นายคำทรเสวดศิลป์นายสุรชัยคงสุข นายเกรียงไกรแสงสง่า
นายเจริญขเชนทอง นายจิรายุทธ์เสวตสินนะครับ
นายทิวากรเลื่องสุนทรและนายนพดลเสวตสิน ตอนนั้นภรรยาเสียโกศลให้ข้อมูลกับตำรวจ
ว่าจะเป็นเรื่องของสองตระกูลหรือเปล่าเพราะว่าเสียโกศลสามีเนี่ย
นายโกศลเรืองดุกเนี่ยเขาเป็นหลานทางฝั่งของตระกูลยังอ้น
ที่มีปัญหากับทางตระกูลเสวดศิลป์กันมานาน แต่ละตระกูลเนี่ย
มีปัญหากันแล้วก็เสียชีวิตกันไปฝั่งละสามศพนะฮะ ที่ทำร้ายกันจะต้องดื่มน้ำสาบานเลิกแล้วต่อกัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าแล้วสุดท้ายมันจะมาลงที่สามีคือเสียโกศลหรือเปล่า
หากันอยู่นานนะฮะแต่ยังไม่เจอ ที่ภรรยาเขาให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะ
ว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบนี้หรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยผู้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ย
แปดคนเนี่ย ก็มีทางฝั่งของนายสุรัตน์เสวตสินเนี่ย
เชื่อว่าเป็นผู้สั่งการซึ่งตอนนี้ก็ยังตามไม่เจอตัวกันเลยนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสามเดือนแล้วนะคะ
ออกหมายจับผู้ต้องหาแปดคนแล้วนะคะแต่ยังจับใครไม่ได้เลยอะ
ทำให้ภรรยาของเสียโกศลนะคะนางสาวจินดาราวสินทรัพย์เนี่ย
ย้ายกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดนครสวรรค์ ครับ คือเธอก็เกรงกลัวเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ไม่กล้าอยู่นะคะ
ย้ายกลับมาอยู่บ้านที่นครสวรรค์ คือเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ครับ
บอกว่าได้รับการติดต่อจากชาวประมงที่ออกหาปลาในทะเล
ใกล้กับหมู่เกาะอ่างทองซึ่งก็คือพิกัดเดิมนี่แหละ
ที่เธอกับครอบครัวไปช่วยกันค้นหาร่างของเสียโกศล
วนหากันอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่เธอบอกว่าก็แปลกใจเหมือนกัน
วนของชาวประมงไปเกี่ยวเอากระโหลกของมนุษย์ขึ้นมา
เธอก็เลยประสานตำรวจว่าให้ช่วยไปดูหน่อย
ไปตรวจสอบหน่อยไปเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานหน่อย
เผื่อจะมีความหวังแล้วก็เชื่อมโยงว่าเป็นกระโหลกของเสียโกศล
สามีเธอหรือเปล่านะคะ แต่ก็ถามเธอละค่ะว่า
เธอคิดว่าใช่หรือไม่ใช่นักข่าวก็ถามนะ
เท่าที่เห็นกระโหลกศีรษะมนุษย์เนี่ยคิดว่าใช่ของเสียโกศลสามีเธอไหม
เธอบอกว่ายังไม่อยากปักใจเชื่อนะคะ
ยังไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือกระโหลกของเสียโกศลสามีเธอ
บอกว่าประเด็นคือเธอยังกังวลใจว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับเธอไหม
เป็นห่วงว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะมีการสับเปลี่ยนหลักฐานอะไร
ก่อนจะส่งพิสูจน์หลักฐานอะไรหรือเปล่าเปลี่ยนเจ้าหน้าที่อะไรหรือเปล่า
คือเธอบอกกังวลไปหมดด้วยความที่มันผ่านมานานขนาดนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้สักคน
เธอเลยบอกเธอกังวลไปหมดค่ะแต่ถ้าเป็นกระโหลกของสามีเธอจริงนะ
เธอบอกว่าเธอก็จะทำใจยอมรับนะคะแต่ในใจเนี่ยไม่อยากให้ใช่
ไม่อยากให้ใช่จริงจริงเพราะว่าถ้าได้มาแค่กระโหลกอย่างเดียวเนี่ย
เธอก็รู้สึกใจหาย เธออยากจะได้กระดูกของสามีเธอแบบครบทุกส่วนได้ไหม
อยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสามีเธอ
กระโหลกศีรษะข้างหลังร้าวมีรอยร้าวร้าวร้าวเยอะ
แล้วก็ตรงเบ้าตาขวามีรอยแตก ค่ะตรงเนี้ยค่ะมีรอยแตกแล้วก็แล้วก็ตรงตรงกรามแล้ว
กรามเนี่ยหักมีชิ้นส่วนบางชิ้นหลุดออกไปแล้ว
แล้วก็ฟันหน้าฟันบนหน้าเหลือห้าซี่เหลือเท่านี้
เขาก็บอกหนูว่าลักษณะกระโหลกเนี่ยน่าจะประมาณสองถึงสามเดือน
มันก็เป็นเวลาใกล้เคียงกันกับที่ที่แฟนเราหายไป
เรายังไม่รู้ไงว่าวันที่เสียชีวิตแฟนเราโดนอะไรบ้าง
เราเราก็เลยมาผสมลงกันไม่ได้มันมีความน่าจะเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าจุดที่เจอมันใกล้เคียงกับหมู่เกาะอ่างทองค่ะ
มันจะได้มีผลกับรูปคดีชัดเจนขึ้นว่าเออมันถ่วงน้ำทิ้งจริงนะที่นี่นะอะไรอย่างนี้
แต่แต่ถ้าถามความรู้สึกหนูหนูไม่อยากให้ใช่เพราะว่าหนูไม่ได้อยากได้กระโหลก
แฟนหนูกลับมาหนูก็มีความหวังว่าเออเขาอาจจะไปฝังไว้อย่างน้อยเรายังได้ชิ้นส่วนมาครบ
ที่เป็นพยานให้กับ เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเสียโกศลถูกทำร้ายเอาศพไปฝังก่อน
มีอีกชุดหนึ่งมาขุดขึ้นจากดินที่เอาไปฝังเนี่ยแล้วก็เอาไปมัดถ่วงน้ำโยนทิ้งทะเล
นี่นะฮะเชื่อว่าถูกทำร้ายก่อนแต่ว่าภรรยาบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงนะครับหาตั้งนานแต่ไม่เจอ
แต่ทุกวันนี้สามเดือนนี้ไม่กล้าอยู่บ้านที่สุราธานีแล้ว กลับมาอยู่บ้านตัวเองที่นครสวรรค์
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนางสาวจินดาราภรรยาของเสียโกศลได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเจอกระโหลกศีรษะของมนุษย์
โกศลนะครับ คือมันมีข่าวว่าผู้ต้องหาแปดคนนี้เนี่ยล่าสุด ที่
เจ้าหน้าที่ตำรวจยังติดตามจับตัวไม่ได้เนี่ยนะครับ ไปรวมตัว
กันอยู่ที่ที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้น
ที่นะฮะ นางสาวจินดาราบอกว่ารู้ข่าวมาว่ามีการติดต่อจะขอ
มอบตัว แล้วจะขอประกันตัวต่อ นะแต่สุดท้ายแล้วข่าวมันก็
เงียบหายไป รู้แค่ว่าไปรวมตัวอยู่ที่อดีตบ้านอดีตผู้ใหญ่
ในพื้นที่อยู่สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่มอบตัวแล้ว ค่ะ
ตำรวจก็ยังจับใครไม่ได้ ชาวบ้านเนี่ยแจ้งเบาะแสตำรวจให้
ไปตรวจสอบอันนี้นางสาวจินตราเขาบอกนะ บอกว่าพอชาวบ้าน

แต่กลายเป็นว่า มันเหมือนกับไปส่งสัญญาณให้ผู้ต้องหาหนีอีก

ทำให้ชาวบ้านที่แจ้งเบาะแสกลายเป็นว่าต้องอยู่อย่างหวาดกลัว

เธอก็ไม่กล้าอยู่ที่สุราธานีแล้วเธอต้องกลับมาอยู่ที่นครสวรรค์นะฮะ

เราไม่ได้ถ่าย ว่า

ยา คือ

เข้ามาดู

กระทำความผิด

เลย ที่ภรรยา

เบื้องต้น เชื่อว่าไม่ ครับ
ใช่นะคะเชื่อว่าไม่

อีกความหวังหนึ่งค่ะ

เนี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ

วิเคราะห์ค่ะ แต่ถ้าไม่

ได้ก็ได้ ส่วน เอ่อ

นี่

เชื่อว่าเจ้าของกระโหลกนี้ค่ะที่เจอเนี่ยนะคะถูกทำให้ตาย
และถูกนำไปทิ้งในทะเลแน่นอน
แต่จะใช่เสียโกศลหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดกว่านี้ค่ะ โอ้โหนี่นะฮะ

โกศลด้วยนะครับก็คือทนายภัยศาลเรืองฤท

คนเนี่ย ไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ในพื้นที่เกิดเหตุ เพราะฉะนั้นก็เลยขอตั้งข้อสงสัยว่า
ที่ไปรวมตัวกันเนี่ย ผู้ต้องหาจะติดต่อขอเข้ามอบตัว หรือ
ตำรวจเนี่ย พอสืบสวนรู้แล้วเนี่ยควรจะต้องไปจับกลุ่ม ค่ะ
เพราะหลังจากชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเห็นว่ามารวมตัวกัน
ก็ไปแจ้งตำรวจแล้วปรากฏว่าพอตำรวจเนี่ยจะเข้าไปจับกลุ่มจะ
ไปตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ อันนี้ที่ทนายภัยศาลเขาบอกนะ
เขาบอกเขาได้ข้อมูลว่าตำรวจเข้าไปเนี่ยไปถึงเนี่ยไม่ได้จับ
ลักษณะเหมือนแบบ ไปตรวจสอบหรือจะเจอหรือไม่เจออย่างไรเนี่ยนะฮะ
ตรงเนี้ยเขาบอกเขาอยากให้ตำรวจบอกมาให้ชัด ใช่ค่ะก็ติดใจเหมือน
พูดไว้เมื่อสักครู่แหละประเด็นนี้เลย ว่าไอ้ข่าวที่ว่ามีผู้
ต้องหาแปดคนเนี่ยโอ้โหที่จับไม่ได้สักทีจับไม่ได้สักคนหนึ่งด้วย
เนี่ย มารวมตัวกันที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเนี่ยมันจริง
หรือเปล่า ตำรวจไปถึงแล้วไม่จับจริงหรือเปล่าหรือยังไงหรือ ใช่ค่ะ
ติดต่อจะขอมอบตัวทำไมไม่มอบสักทีนะฮะ ส่วนกระโหลกศีรษะที่
ชาวประมงเจอนะครับทนายภัยศาลก็ตั้งคำถามอีก บอกว่าตอนนี้
มันอยู่ที่ไหน ถ้าส่งไปพิสูจน์ ส่งไปแบบไหนอะไรยังไงแล้ว
ทำไมตำรวจ จากส่วนกลางบางหน่วย ที่เขาให้มาทำคดีเนี่ย ทำไมถึง
ยังไม่รู้เรื่อง ตำรวจพื้นที่เจอมาส่งไปพิสูจน์แล้วถ้ามัน
เกี่ยวข้องหรือว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับคดีเสียโกศลเนี่ยทำไม
ตำรวจที่เขาควบคุมรับผิดชอบคดีจากส่วนกลางที่ถูก ส่งมาทำ ค่ะ
คดีเนี่ยทำไมถึงไม่รู้เรื่องนี่ฮะเพราะนี่มันคือหลักฐาน
สำคัญ ที่จะพิสูจน์ถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วเป็นเสียโกศลจริง
เนี่ยโอ้โหมันสำคัญต่อรูปคดีมากทนายภัยศาลเขาบอกนะครับ
ทนายภัยศาลบอกว่าอยากให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมาย
จับให้ได้นะครับ ไม่ต้องรอให้มอบตัวเพราะนี่เป็นคดีที่
อยู่ในความสนใจของประชาชน ที่สำคัญก็คือ เมื่อยังจับ
ผู้ต้องหาในคดีของเสียโกศลไม่ได้เนี่ย คนในพื้นที่
เนี่ยเขาหวาดกลัวอิทธิพลของผู้ต้องหากลุ่มนี้กันหมดแล้ว ค่ะ
ชาวบ้านแจ้งว่ามีการแจ้งไปที่ทางตำรวจเจ้าหน้าที่สุราษฎร์
นะครับแล้วก็มีเจ้าที่ตำรวจทางชายาเนี่ยเข้ามาดูก็ยัง
ไม่สามารถจับกลุ่มได้นะครับอยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เร่งรัดจับกลุ่มคดีนี้นะครับเอ่อให้เร่งรัดจับกลุ่มตาม
หมายนะครับไม่จะไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรอนะครับ
มอบตัวหรือใดๆถ้าเจอก็ต้องจับตามหมายจับไม่ว่า
จะเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนก่อนก็ต้องจับนะครับเพราะ
เป็นคดีที่เป็นความสนใจของประชาชนนะฮะแล้วที่
สำคัญเลยเนี่ยก็คือทางผู้สูญเสียนะครับและญาติพี่
น้องฝั่งเนี่ยก็เกิดความหวาดกลัวจะไม่ปลอดภัยหัวกะโหลก
ชิ้นนี้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ตำรวจหรืออยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วตั้งข้อสงสัยเลยว่าเอ๊ะทำไมเจ้าที่ตำรวจส่วนกลางเนี่ย
บางหน่วยยังไม่ทราบนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
ในทางคดีถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นหัวกระโหลกของเสียโกศลเนี่ยจะ
เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะฮะแต่ถ้าเกิดมีการเคลื่อนย้ายหรือ
ไม่เป็นตามข้อเท็จจริงหรือมีการสับเปลี่ยนไปตอนนี้ มี

เพราะฉะนั้นก็คดีเสียโกศลก็ต้องแกะรอยกันต่อไป ถูกต้อง